เราตามความคืบหน้าให้นะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปราจินบุรีเมื่อวานนี้นะครับ

ใช้ปืนไปยิงใส่รถคันหนึ่งที่มีภรรยาของเขาอยู่

ระบายความอัดอั้นประมาณว่าจับได้ว่าภรรยาเนี่ยมีชายอื่น
ตามมาดักดูพอเจอจริงเขาอยู่ในรถกันก็เลยยิงใส่ซะเลย
ก็บาดเจ็บกันนะฮะไม่ถึงขั้นมีใครเสียชีวิตอะไรยังไง
ดอนดวงมาลาอายุสามสิบปีครับผู้ชายคนนี้ครับ
ตอนนี้เป็นผู้ต้องหานะครับใช้ปืนจุดสามแปดนะครับ
ยิงนางสาวจริยาดวงมาลาอายุยี่สิบเจ็ดปีภรรยานะครับ
นายยงยุทธ์ใจธรรมอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นผู้ชายที่อยู่ในรถกับภรรยาของนายดอนผู้ต้องหานะครับ
ถูกยิงเขาที่ต้นแขนแล้วก็หัวไหล่ซ้ายสองนัดด้วยกันได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบ้านพักคนงานในตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปลาจีนบุรีเมื่อวานนี้นะครับ
ดอนเนี่ยพอก่อเหตุยังไลฟ์เฟซบุ๊กไปด้วยนะครับระบายความในใจ
แล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจนะเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
บอกเลย พี่เรียกรถพยาบาลให้หน่อยค่ะ ไม่ต้องเรียกปล่อยตายนั่นแหละยุ่งกับเมียชาวบ้านเขาเป็นไง
รักกันมากใช่ไหมมึงรักกันไปเลย
ดูแลกันเลย นี่รถ เนี่ยนี่เล่นชู้
ระหว่างที่ก่อเหตุแล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊กเนี่ยผู้ต้องหาก็คือในดอนเนี่ย
อ้างว่าแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้คือภรรยาเนี่ย
แล้วก็จดทะเบียนสมรสด้วยนะครับเริ่มสร้างฐานะนะ
แต่งงานอยู่กินกันมาจนมีฐานะซื้อรถได้ถึงสี่คันนะผ่อนจะหมดอยู่แล้ว
แล้วก็สร้างบ้านอีกนะครับ ก็อยากจะให้มีความสุขนะทั้งภรรยาแล้วก็ลูก
แต่ไม่คิดว่าภรรยาจะแอบปันใจให้กับผู้ชายคนอื่น
ที่ทำงานที่เป็นโรงงานของภรรยาเนี่ยเขารู้กันหมดรู้เป็นปีแล้ว
ส่วนในดอนเนี่ยอ้างว่า ไม่ค่อยสบายใจพอรู้ข่าวแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่า
ก็ขับรถมาแอบซุ่มดูแล้วมาเจอเมื่อวานนี้ภรรยาไปอยู่ในรถ
กับผู้ชายคนนั้นจริงก็เลยบันดาลโทษะเนี่ยฮะคุมสติไม่อยู่
ใช้ปืนไปยิงใส่รถเขาก็โดนเขาจนบาดเจ็บนะครับ
หลังจากนั้นพอก่อเหตุแล้วก็กลับไปห้องพักรอมอบตัวกับตำรวจนี่นะฮะ
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าเย็นเมื่อวานนี้นะครับก่อนเกิดเหตุ
เห็นรถจักรยานยนต์มาส่งในดอนตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วในดอนเนี่ยนั่งรออยู่ที่บันไดหอพักของพนักงาน
โมงเย็นเป็นช่วงเลิกงานนะ
ภรรยาของนายดอนกับผู้ชายที่ชื่อนายยงยุทธ์ก็เดินมาด้วยกัน
แล้วขึ้นรถกระบะที่จอดอยู่พอนายดอนเห็นวิ่งไปที่รถทันทีนะครับ
แล้วยิงปืนใส่กระจกหน้ารถหลายนัด นายยงยุทธก็ถอยรถกระบะเพื่อจะหนีนะครับ
ดอนก็วิ่งตามไปนายยงยุทธ์ตัดสินใจวิ่งลงจากรถนะครับ
แล้วไปหลบในห้องพักของพนักงาน นะฮะส่วนนางสาวจริยาภรรยา ก็เหมือนในคลิปนะครับ
คือพยายามยืนเจรจาในดอนแล้วกันไม่ให้เข้าไปไม่ให้เข้าไปทำร้ายเขาต่อ
แต่ในดอนก็ผลักนางสาวจริยาจนล้มลงแล้วเข้าไปในห้องพักของพนักงานที่นายยงยุทธไปหลบ
แต่ว่ายังโชคดีที่เข้าไปแล้วไม่ยิงนะฮะหลังจากที่ยิงใส่รถแล้วเขาโดนบาดเจ็บไปสองนัดแล้วเนี่ย
เข้าไปเนี่ยคือไปกระทืบเขากระทืบซ้ำเขาก็ทำร้ายเขาอยู่หนึ่งนาที
แล้วก็ไปรอมอบตัวกับตำรวจนะครับ
คุณควินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ได้ไปคุยกับแม่ของนายยงยุทธ์ที่ถูกยิงบาดเจ็บนะครับ
แม่บอกว่าทางครอบครัวก็เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลนี่แหละ
เยี่ยมอาการของนายยงยุทธ์มาตอนนี้อาการปลอดภัยดีแล้ว
แพทย์ผ่าตัดที่แขนซ้ายนะ ซึ่งคาดว่าน่าจะยกขึ้นบังกระสุนช่วงนั้น
ก็ถูกยิงเข้าไปกระดูกก็แตกนะครับผ่าตัดเสร็จแล้ว
ก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือที่หัวไหล่ซ้ายตรงนี้กระสุนถากไปไม่ฝังในไม่ต้องผ่าตัด
นายยงยุทธ์บอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
คือถ้ารู้เนี่ยก็คงห้ามลูกชายไปแล้วเพราะปกติลูกชายไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟัง
ลูกชายเองก็มีภรรยานะครับแล้วก็มีลูกคนหนึ่งอายุสองขวบนะ
แล้วก่อนที่จะมีภรรยาคนที่มีลูกสองขวบด้วยกันในปัจจุบันล่าสุดเนี่ย
ลูกชายเคยมีภรรยามาแล้วสองคนมีลูกอีกสองคน
ลูกสองคนนี้แม่เนี่ยยังเลี้ยงดูอยู่เลยนะ แต่แม่บอกว่า ก็ไม่เคยเห็นว่าลูกจะมีลักษณะแบบพฤติกรรมเจ้าชู้นอกลู่นอกทางนะ
คืออาจจะมีภรรยาหลายคนแต่เขาจะเลิกก่อนแล้วมีใหม่
แบบนี้แม่บอกไม่รู้มาก่อนเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ

ก็อยากจะยังไม่ให้เขาประกันอะอืม แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเขาประกันออกมาได้นะ ก็
ก็แล้วแต่เขาอะเนอะเพราะเราก็ยังกลัวกลัวอยู่เหมือนกันเนี่ย
ว่าเขาจะมาทำอีกตอนไหนเขาก็แยกไปอยู่ของเขาต่างหาก
พอเขากลับมาเขาก็ไม่พูดอะไรกับเรามาที่เขาจะไม่พูดกับเรา
นอนอยู่บ้านคุยกับลูกเขาแค่นั้นเนี่ย
ไม่แม่ก็ไม่เคยเห็น

ไม่รู้เรื่องด้วยเจ้าชู้ถ้าไม่ชู้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เพราะว่าไม่เคยมีผู้หญิงมาบ้าน
นี่ฮะแล้วแม่ของนายยงยุทธ์คนเจ็บบอกว่าความจริงนายยงยุทธ์กับนายดอนผู้ต้องหาเนี่ย
ก็เป็นเครือยาศกันนะเพราะว่าพ่อรุ่นพ่อของทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
คุณคารินผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุนะครับ
ได้เจอยายนะฮะยายของในดอนดวงมาลา
ยายบอกว่าปกติเนี่ยหลานชายก็คือในดอนกับหลานสะพ้าย
เขาก็อยู่กินรักใคร่กันดี
จนมาประมาณเมื่อสี่ห้าปีก่อนเนี่ยก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะฮะ

ยายบอกยายก็ไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวของทั้งคู่นะ
พอเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นก็ตกใจที่หลานชายใจร้อน
หลังจากก่อเหตุหลานชายได้ถือปืนเข้ามา

บอกว่าเดี๋ยวจะไปมอบตัวไปยิงชู้มา
แต่ไม่ได้ยิงภรรยาเพราะว่ายังรักภรรยามาก
เขาก็ยายยายมานี่มานี่มานี่ ผมจะมาลา
ผมจะมอบตัวแล้วไปยิงเขา

พูดไม่ออกไม่พูดเลย
ก็คือคือคุณยายเชื่อเลยว่าที่หลานพูดนั่นคือจริงแน่นอน

เห็นปืนเขาเขาถือปืนมาด้วยไหมครับ

วางปืนแล้วก็ ขอกราบเลย

เพราะว่าเมียเขายังรักอยู่ยังเป็นแม่ของลูกอยู่
เพื่อนสนิทของนายดอนผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่ามารู้เรื่องก็ตอนที่นายดอนเขาไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับ
ก็รีบเดินทางมาหาทันทีนะครับ

เข้าไปปลอบใจแล้วก็ประสานตำรวจนะ
ตำรวจก็มาควบคุมตัวไป
ดอนเนี่ยเคยเล่าให้เพื่อนฟังบอกว่า
เคยมีคนมาบอกว่าภรรยาเขามีชู้กับคนในโรงงาน
แต่ไม่เคยเชื่อสุดท้ายก็เลยมาดักดูนะครับ
แล้วก็เจอแบบนี้เข้าไปก็เลยเห็นภาพต่อหน้าต่อตาก็เลยทนไม่ไหว

เขาไม่แน่ใจต้องต้องเห็นด้วยกับตาตัวเอง ที่เขาพูดนะทีนี้
มีครับเพื่อนเขาแต่เขาก็ไม่เชื่อ
พี่ดอนรักรักภรรยาคนนี้มากขนาดไหน
มาครับทุกอย่างซื้อให้ห้องอะไรรถก็ซื้อให้เนี่ย

ภาพเขากำลังนัวเนียกันอยู่เขาว่าอย่างนี้บนรถเลยเขาว่าอย่างนี้แค่นั้นแหละ
ก็คือจะตอนแรกก็ว่าว่าจะคุยจะให้เรียกมาคุยแล้วก็ถอยรถอะไรสักอย่างนี่แหละที่เขาพูดนะ
ผู้ชายคนนั้นไม่รู้เขาถอยรถอะไรจะหนีอะไรอย่างเงี้ย
เขาพกอาวุธไปก็เลยยิงแบบยิงใส่เข้าไปเลย
แต่เขาบอกว่าผมไม่ฆ่าเมียผมอยู่แล้วเขาพูดอย่างนี้นะ
เพราะว่าเป็นแม่ของลูกเขาว่าอย่างนี้ผมรักอยู่อะไรอย่างนี้ทุกอย่างเขาพูดเลย
ภรรยาของนายดอนตอนนี้ก็อาการปลอดภัยแล้วนะครับออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ส่วนในดอนผู้ต้องหาถูกคุมตัวอยู่ที่สพเมืองปราจีนบุรีนะครับ
พนักงานสอบสวนจะนำตัวไปฝากขังวันพรุ่งนี้นะครับ
ข้อหานะครับที่แจ้งไปก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
เรื่องของมีอาวุธปืนแล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืนไปในเมืองและหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร